สวัสดีครับ สวัสดีคุณชิสานะคุณชนะสวัสดีค่ะ

สองคนชิสาและคุณชนะในคู่กัดสะบัดข่าวค่ะ มาเจอกันแบบ

วันนี้อยากจะรู้จริงเพราะเราก็อ่านข่าวมา
มายหลายประเภท หลายสิ่งหลายอย่างซึ่งเราก็อยาก ถูกต้องแล้ว
จะรู้ว่าคุณผู้ชมชอบข่าวประเภทไหนกันบ้าง

เสนอออกไปส่งข้อความไลน์มานะจ๊ะคุณผู้ชมจ๊ะข่าวแบบ
ไหนที่คุณชอบส่งมา หลายคนชอบข่าวไป
เที่ยวดีที่เที่ยวที่ต่างมากมาย
ทั่วไทยทั่วโลกมีเยอะแยะ เออหลายคนก็จะ โอ้ยแต่ไปเที่ยวไม่ได้อะสิ

จะเที่ยวได้ยังไงแต่จะบอกคุณผู้ชมอย่างนี้นะ
ว่าการประเมินสถานการณ์เนี่ยคาดเอาไว้นะคะ
ว่าทั่วโลกน่าจะเปิดให้ท่องเที่ยวได้ปีหน้าเงื่อนไขจะเป็นยังไง
ไปดูค่ะ ไปดูข้อมูลจากผู้ช่วยศาสตราจารย์
นายแพทย์เฉลิมชัยบุญยลีพันธ์ค่ะท่านเป็น
อดีตอธิการบดีมหาวิทยาลัยศรีนค
รินวิโรธปัจจุบันท่านดำรงตำ
แหน่งวุฒิสภานะคะท่านกล่าวเอาไว้
ในบล็อกดิตร้อง แปดพันเก้า กับหมอเฉลิมชัยถึงประเด็นคำ
ถามนี้นะคะว่าจะเที่ยวได้เมื่อไหร่คุณชนะ
อะก็คือเรื่องของการเดินทางไปต่างประ
เทศเนี่ยการเดินทางไปเที่ยวให้ได้ทุกประเทศเหมือนก่อนก่อนที่
จะมีโรคโควิดสิบเก้าเนี่ยมันก็ต้องใช้เวลานะ คือ
ไปได้ปีหน้าไหมอันนี้ไม่รู้ไม่แน่ใจแต่เขา
คาดการณ์กันนะครับคือเผื่อเอาไว้เลยนะ น่าจะ
เป็นช่วงหลังปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ปีนี้ปีอะไร หกสี่ อะก็อีกประมาณ หกสี่
สักสองปีต่อจากนี้ไปก็ต้องใช้เวลากันสักหน่อยแล้วกันนะครับ
เขาคาดการณ์นะว่าประชากรทั่วโลกเนี่ยน่าจะได้รับการฉีดวัคซีนเข็มที่สองกันครบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนั่นเอง
หมายความว่ายังไงโลกทั้งใบของเราหลายประเทศเขาจะมีภูมิคุ้มกันหมู่ครับ
อ่าแล้วถ้าพูดถึงไปแค่บางประเทศได้ไหม

อยากจะไปเที่ยวลอนดอนกับแฟนเอ้ยเนี่ยประเทศลอนดอนเนี่ยนะเมืองลอนดอนเนี่ยนะ
เขาก็ต้องดูก่อนนะว่าที่อังกฤษเนี่ย
ประชากรได้รับวัคซีนครบสองเข็ม
หรือทั้งหมดทั้งมวลครบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วหรือยัง
อันนี้คือรวมหมายถึงบ้านเราด้วยนะ
คือบ้านเราคนไทยเราก็ต้องได้รับวัคซีนครบสองเข็ม
มากถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ของจำนวนประชากรแล้วเหมือนกัน

แบบที่เขาเรียกกันว่าเที่ยวแบบจับคู่ประเทศ

ประเทศนั้นเขาก็จะมองว่าประเทศเราปลอดภัยมากน้อยแค่ไหนด้วย

คุณผู้ชมฮะสรุปง่ายนะ
ทั่วโลกเขาฉีดเข็มสองกันครบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อไหร่
เตรียมตัวแพ็คกระเป๋าเดินทางกันได้เลย

ทั้งนี้ทั้งนั้นมันขึ้นอยู่กับสถานการณ์นะว่า
ถ้าปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก แล้วยังมีการระบาดของโควิด สิบเก้า อยู่
คือทั้งหมดทั้งมวลมันขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยจะบอกแบบนี้
มันไม่ใช่แค่การฉีดวัคซีนอย่างเดียว
เรื่องของการกลายพันธุ์ของ ไวรัสโควิด สิบเก้า นี้ด้วย
ใช่เพราะยิ่งกลายพันธุ์มันก็ยิ่งรุนแรงมากขึ้นกว่าเดิมนะก็ต้องดูตามสถานการณ์ต่อไป
สำคัญคือก็ดูแลตัวเองให้แข็งแรง
ถ้าเราสามารถหยุดยั้งการระบาดได้การกลายพันธุ์ของมันก็จะมีโอกาสน้อยลง
เพราะฉะนั้นในทุกวันนี้เราเนี่ยทำให้ดีที่สุดก็คือการ
คงกาดเอาไว้มาตรการในการรักษาความสะอาดให้กับตัวเองล้างไม้ล้างมือบ่อย
การของทางภาครัฐแบบนี้นะจ๊ะ ใช่ค่ะเรื่องของการฉีดวัคซีน
เราก็หวังว่าคนไทยจะได้รับการฉีดวัคซีนอย่างทั่วถึง
แม้ว่าตอนนี้อาจจะยังมีกระแสมากมายหลายอย่าง

เราก็เชื่อว่าเราต้องได้รับวัคซีนเพื่อเสริมภูมิคุ้มกัน

หลายคนเขาก็อยากจะรู้อยากจะเห็นนะเนาะ

อยากจะถามคนทางซ้ายอยากจะถามคนข้างขวา
แต่บางทีเขาไม่มีความรู้จะตอบเรา

กระทรวงสาธารณสุขอันนี้สำคัญที่สุด
เป็นหน่วยงานหลักที่เราจะสืบค้นหาข้อมูลได้
คือตอบแบบอัตโมนัส

คือมันมีระบบในการส่งต่อชุดข้อมูล
ก็คือระบบแบบอัจฉริยะในการตอบคำถามแบบปุ๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บถามปั๊บตอบปุ๊บถามปุ๊บตอบปั๊บถามปั๊บปั๊บตอบปุ๊บปุ๊บ นั่นแหละครับคุณผู้ชมครับก็เป็นการสื่อสารและสร้างความเข้าใจให้กับพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะอย่างยิ่งการเตรียมความพร้อมในการเข้ารับการฉีดวัคซีนครับ โอ้ยเหมือนอับดุลยังไงอย่างนั้นเลยทีเดียว
ทางกระทรวงสาธารณสุขจึงร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องของทางกระทรวงรวมถึงภาคเอกชนคิดค้นแชทบอทแชท

ใช่แล้วค่ะจะได้ข้อมูลสายตรงจากกระทรวงสาธารณสุขเลยนะคะก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่อำนวยความสะดวกเรื่องของข้อมูลให้กับพวกเรา
จริงก็มีอีกหลายเว็บไซต์หลายหน่วยงานนะที่เขาพยายามที่จะนำเสนอข้อมูลออกมา
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่อยากจะให้เชื่อและส่งต่อกันเลย
ให้รีเช็คให้เช็คอีกทีตรวจสอบจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องหรือสำนักข่าวที่น่าเชื่อถือ ครับ
เราก็จะไม่เป็นเหยื่อของข่าวเฟค
เอาล่ะคุณผู้ชมส่งกันมาได้นะว่าชอบข่าวแบบไหนเราจะได้จัดนำเสนอให้กับคุณแบบถูกจุด
ส่วนช่วงนี้เดี๋ยวเราพักกันครู่เดียวนะครับช่วงหน้าไม่อยากให้พลาด
โอ้โหเรื่องนี้คุณผู้ชมฮะคุณสามีทั่วฟ้าเมืองไทยต้องดู
เมื่อคุณภรรยาพูดประโยคนี้ออกมาทำเอาคุณสามีทั้งหลายต้องอึ้งทึ่งกันไปเลย
แล้วไอ้ประโยคที่ว่านั้นมันคืออะไรช่วงหน้าตามต่อกันแบบชัดๆใน คู่กัดสะบัด ข่าวคู่ กัด สะบัดข่าว ข่าวประเภทไหน
ที่คุณชอบดูมากที่สุดส่งมานะช่องทางไลน์รออยู่นะจ๊ะ ใช่แล้วค่ะไม่ว่าจะเป็นข่าวการเมืองข่าวสังคมข่าววัฒนธรรมข่าวดนตรี ข่าวสนุกสนุกแบบคู่กัดสะบัดข่าวก็มีเหมือนกัน นะเพราะฉะนั้นส่งมาเดี๋ยวเราจะเข้าไปอ่านในนั้นนะจ๊ะคุณผู้ชมจ๊ะส่วนในช่วง
นี้นะครับพาไปดูเรื่องราวของสัตว์เลี้ยงกันหน่อยแล้วกัน มันมีความน่ารักของมันแต่วันดีคืนดีถ้าเกิดมันหมั่นเขี้ยวขึ้นมา ดีเลย
กัดข้าวของเสียหายวิธีการในการลงโทษมันต้องทำยังไง
มีบอกไหม มีเพราะฉะนั้นไปลองดูกันครับ
กัดขาวของเสียหาย
คุณเคยเห็นหมาจนตรอกผมว่าเคยเห็น

กัดกระเป๋าตังค์สักขาดเละเทะ

ขออภัยนะมันเหมือนสุนัขเมายาเลย
มันสะบัดเละเทะแบบคึกแบบไม่ยอมหยุด

สำนึกผิดด้วยตัวเองซะเจ้าสองตัว

เอาหัวหันเข้ากำแพงแบบนี้

ทำอย่างนี้ไปเรื่อยจนกว่าจะสำนึกผิด
โอ้โหนี่เป็นวิธีการทำโทษสุนัขแบบใหม่
แบบที่ไม่ต้องลงไม้ลงมือไม่ต้องเจ็บเนื้อเจ็บตัวเลย

โอ้ดูดิเนี่ย กัดซะเหลือครึ่งเดียว กัดกัดตรงส้น

เอาต้องวางไว้ที่หัวให้รู้เลยว่าเนี่ยนะ
ถ้ากัดรองเท้าพังนะถ้ากัดกระเป๋าพัง
ต้องถูกทำโทษแบบนี้ โอ้คุณชนะค่ะนอกจากทำโทษแบบเข้ามุมเนี่ยช่วยคิดหน่อยได้ไหมว่าจะปล่อยวัดไหนดี นั่นดิ
นะตัดหางปล่อยวัดซะดีมั้ง โอ้ยสนขนาดนี้
แต่ปล่อยแบบนั้นไม่ได้หรอกทำใจไม่ได้เพราะเราก็รักสัตว์เลี้ยงของเรา
เอามาให้ดูขำก็ต้องมีวิธีอยู่กับมันแล้วนะ
ใช่นะหมาแต่ละบ้านก็มีวิธีทำโทษแตกต่างกันไปแต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็คือทำด้วยรักนั่นแหละนะคะ
ไปดูเรื่องราวของคนรักนกกันบ้าง
บางคนก็ชอบส่องนก
แบบนั้นเลยไปส่องดูนกต่างบางคนนะคุณชนะ
ยังไง ซื้อเหรอ ซื้อเลยดีกว่าง่ายดี ไปซื้อนกมาเลี้ยง
แล้วยังไง ก็เลี้ยงไงถ้าสมมุติคุณอยากซื้อนกแก้วถูกไหมคุณอยากซื้อนกแก้ว
ก็ซื้อแก้วมา มันไม่ใช่อย่างนั้น
นกแก้วที่เป็นสัตว์ที่มีขนสวยพูดได้เออถ้าพูดถึงนกแก้วพูดได้มันก็ต้องเช็คเสียงหน่อยถูกไหม
ไปดูว่าซื้อนกร้านนี้แล้วเป็นยังไงค่ะ

นี่เลี้ยงนกนะเนี่ยไม่ได้เลี้ยงหมาเนี่ย นะ เห่าเป็นหมาเลย เออช่างสับสนแล้วค่ะคุณชนะ เท่าที่ผมเคย
นกมันไม่ร้องอย่างนี้นะครับ
นกแก้วอะมันก็ต้องร้องชื่อตัวเองอะ
แก้วจ๋าแก้วจ๋า อ่าฮะแต่
มันเอ้าเอ้าเอ้าเอ้า เสียงอย่างนี้เลยคุณชนะ เอ้าเอ้าเอ้าเอ้า มันมันมันไม่ใช่เสียงนกแก้วนะมันเหมือนเสียงหมาข้างบ้านดิฉัน

นกตัวนี้มันน่าจะคลุกคลีอยู่กับสุนัข

ซึมซับนึกว่าตัวเองเป็นสุนัขไปด้วย
ก็เลยเห่าเหมือนสุนัขเลยยังไงอย่างนั้น
เอาครับสรุปคุณได้ลูกครึ่งมานะครับ

เวลาเราเลี้ยงนกแก้วเอาไว้ใช่ไหม
แล้วถ้าหากว่ามีโจรเข้าบ้านมาแบบนี้
นกแก้วก็จะได้เห่าแบบสุนัขเลยไง
คนที่เป็นโจรมาตกใจนึกว่าเลี้ยงสุนัขจริง

นกแก้วที่เห่าเหมือนสุนัขแทน แซวเล่น

แต่เรื่องราวแปลกก็เอามาให้ดูเนาะ

ร้องออกมาคล้ายเสียงของสุนัขที่มันเห่าเนี่ย

ถูกมันก็คงถูกฝึกหรือคงได้ยินมาแบบนั้น
ก็เป็นความสามารถพิเศษของนกแก้วนั่นแหละนะคะ

เวลาไปเจอสาวเราก็ต้องมีมองมีเหลียว

แต่อย่างนี้ดูให้ดีแล้วกัน
บางครั้งบางคราเราไปเจอเราคิดว่าน่าจะใช่
แต่สุดท้ายแล้วมันใช่หรือเปล่าเนี่ย
ว้ายตะเถนตกกระโถนกระโจนลงน้ำเลยกลัว
ตกใจสิครับ ไอเราก็นึกว่าสาวๆแหมผมยาวสลวยว้าย โอ้นั่นสินั่นสิ
โอ้โห เต็มปากเต็มคำเลยทีเดียวหันมายิ้มแฉ่งให้
ไม่ตรงปกนี่นะฮะ ดูข้างหลังด้วยอุ้ยสวยเชียว
ผมสลวยสวยเก๋เงางามมันคลับนะฮะขอสัมผัสขอทัชชนิดเธอนิดหน่อย
สะกิดเบาพอให้เธอหันมา ปรากฏว่าหันมาแล้ว ครับ
ถึงกับพังงากันเลยทีเดียว ไม่ไหวไม่ไหวเจอแบบนี้ดีนะเจอตอนกลางวัน
ถ้าเป็นคุณแล้วคุณจะทำยังไงคุณจะถามหน่อย
คุณมีประสบการณ์ไม่ทักสาวที่ผมยาวแบบนี้
เออแล้วหันมาเงิบอะเคยไหมไม่มี
ไม่มีผมไม่ ค่อยได้มีประสบการณ์อะไรแบบนั้นเท่าไหร่แต่ เพื่อนของผมอะสิ เพื่อนของผมมีประสบการณ์แบบนี้ เออ โอ้ โหไปเจอกับผู้หญิงสวยๆในผับ กะว่าเป็นผู้หญิงส อ๋อเหรออะ อะเพื่อนคุณอีกแล้ว อยากรู้จังเลยเพื่อนคุณเล่าว่ายังไงคะ อ๋อเหรอ เขายังไงเขาหันหน้ามายิ้มให้เราก็ต้องยิ้ม ตอบ ค่ะ
ทีนี้ล่ะเพื่อนชวนจะกลับบ้านกันบอกเพื่อนว่าเฮ้ยเพื่อนกลับไปเลยนี่เดี๋ยวเราอยู่กับคนคนนี้เอง เท่านั้นแหละพอเพื่อนกำลังจะกลับ ไอ้คนที่ขออยู่กับผู้หญิงที่ผับ เดี๋ยวดูแลเอง
วิ่งออกมาพร้อมกับน้ำตาเลย

ไม่ตรงปกทำไมไม่บอก
นี่ไงเขาบอกว่าทิ้งเพื่อนเนี่ยบางทีมันก็จะเจออาการแบบนี้ไง
ถูกไหมคุณเห็นผู้หญิงเห็นคนอื่นดีกว่าเพื่อนคุณได้ยังไง
นะ อันนี้เรื่องของผมไปแล้วเหรอ?
ไม่ใช่เรื่องของคุณเหรอบอกเลยว่าเป็นเรื่องของเพื่อน

แต่ถ้าเกิดคุณพูดถึงเรื่องราวที่มันไม่ตรงปกแล้วนะคะ
ดิฉันก็อยากจะพาย้อนไปถึงสมัยอดีตหน่อยนะคะ
มีเงินห้าบาทห้าบาทสามารถซื้ออะไรได้มากมายหลายอย่าง
ดิฉันเคยซื้อไข่ไก่ฟองละบาทนะ
ฟองละบาทเหรอ เออนั่นสมัยนั้นเลย
บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปก็คือได้อะซื้อได้เยอะ
แต่ว่า ห้า บาทในสมัยนี้สิคะ
ซื้ออะไรแทบไม่ได้เลยนะคะ
แม่ทำอะไรหน่อยได้ไหม สมัย ถามอะไร

ไข่ไก่สองแผง นมอีกตั้งสามสี่แพ็คเลยนะ
จริงเหรอ จริงแต่สมัยเนี้ย ไม่ได้แล้ว

อะ เข้ามีคร่องเข้ามีคร่อง

ตำรวจจ้า โอ้ย

ห้าบาทสมัยก่อนเนี่ยมันได้ตั้งหลายอย่างไง
ได้บะหมี่กึ้งสำเร็จรูป
ได้ไข่เป็นแผงเลยนะเพราะอะไร

เฮ้ยก็รู้หมดสิว่าขโมย
โอ้เอาข้างหลังอะ

เก็บของหนีออกจากบ้านเลยดีกว่า
รวจมาแล้วจ้ะแม่ โอ้โห ทำกันเล่นแซวกันเล่นเด้อ

โอ้ยธรรมดาที่ไหน ผมซื้อเลยผมโอนอย่างไว
จากเรื่องของการหยอกล้อกันสนุกสนานในบ้านนะคะ
ก็มีเรื่องของความเป็นห่วงบรรยาย
โดยเฉพาะแม่ที่มีลูกเล็กใช่ไหมคุณผู้ชม
ต้องอยู่ในสายหูสายตาดูดี
จะกินอะไรจะเล่นอะไรตรงไหน
เหมือนคุณแม่คนนี้ค่ะเป็นห่วงลูกมาก

ค่ะ ใครให้กินลูกอม

คุณแม่ทักหนูหนูเสียงดังมาก
คือเนี่ยกำลังจะกินลูกอมตามภาษาเด็กน้อย

มือสั่นขาสั่นไม่เป็นคนเลย ไปไม่เป็น

คุณพ่ออาจกำลังจะหิ้วรองเท้า

ออกจากบ้านออกนอกบ้าน

ไปไหนอะโอ้ยลองโทร

น่าจะอย่างนั้น นี่นี่

มันจะสั่นมันจะแบบรู้สึกลนลานไปหมด

เข่าอ่อนไปไหนไม่ได้เลย จริง
คือไอ้คำถามพวกนี้มันเป็นคำถามที่แบบว่า

ก็เป็นเรื่องที่เพื่อนผมเนี่ยเล่ามาให้ฟังอีกทีหนึ่ง

แล้ววันหลังเชิญมาพูดคุยกันหน่อยนะคะ

ทำไมไปปฏิเสธแทนเขาได้ไงเขาอาจจะอยากพูดคุยกับเราก็ได้นะ
เดี๋ยวถ้าเขามาแล้วเขาพูดเรื่องจริง

อีกหนึ่งเรื่องคุณผู้ชมฮะบอกเลยนะเห็นแล้วเนี่ย
มันช่างเป็นไอดอลจริง
คนนี้มีความสามารถ
เขาเรียกว่าถ้าพูดเป็นภาษาอังกฤษก็มี

ไอ้หนูคนนี้มีพรสวรรค์ครับ

คุณดูกันนี่หักคอหักคอ
วิธีการวิธีการในการหักคอ

ไอ้หนูใจเย็นหนูฟังพี่

ไม่ใช่โอ้โหหักคอมาท่านี้

จับมือไปที่มือก่อนไอ้น้องใจเย็นไปที่มือก่อน
นะฟังพี่ฟังพี่นะมีสติ
จับไปที่มือแล้วคุยกับเขาดี

มันไวไป ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้ จริง สาวตกใจ อุ้ยเอะอะ แต่ด้วยความ
เด็กไงเด็กทำอะไรก็ไม่
ผิด ค่ะโอ้โหเรียกได้ว่าน้องเขาต้องเรียนรู้วิชาจากคุณชนะเยอะเลย ทำไมคุณช่างเชี่ยวชาญเรื่องนี้ยังไงคะ จะเล่าให้ฟัง คือสมัยผมเด็กๆตัวประมาณ
ความว่าเราเป็นคนสงสัยสมัยตอนนั้นประมาณแบบเด็กประมาณ

โรงเรียนเดียวกับผมไปเลย นั่นน่ะคุณทำลายอนาคตของชาติแล้วคุณชนะ โอ้ความสงสัยของคุณนี่ทำลาย ก็แค่สงสัย
ไปหลายเรื่องแล้วเปลี่ยนเรื่องบ้างดีกว่าคุณชิสา
ไปดูเรื่องราวของคำหวานบ้างคุณชนะ
คุณน่าจะหยอดคำหวานบ่อยนะ
แต่ว่าคำหวานอะไรของแฟนที่อยากจะได้ยิน

เขาเชี่ยวชาญเรื่องของการหยอดคำบาด

สักประโยคสองประโยคมีไหม

เราจะรักกันชั่วฟ้าดินสลายเลยนะ
อย่าทรมานนานขนาดนั้นเลย

มันไม่ได้อะแบบนี้มันไม่ได้

ผู้หญิงเห็นไหมเขาก็ดูแบบอ้อนไงอยากจะบอกไงแบบ
เขาเนี่ยนะบางทีพูดหวานกับแฟนเนี่ยบางทีก็รู้สึกเขิน
ยิ่งถ่ายคงถ่ายคลิปวิดีโออย่างนี้บางทีนะ
ถ้าออกไปแบบนั้นเนี่ยแบบหวานกับแฟนไปเนี่ย
ปัญหาคืออะไรรู้ไหมคือเพื่อนมาแซว

เข้าใจเข้าใจก็เลยต้องทำเป็นขึงขังทำเป็นปากแข็งไปนิดนึง
แต่เอาจริงพอมีโอกาสมีเวลาก็จะส่งคำหวานหาแฟนเป็นประจำ
แชทไปแบบนั้น อย่างเช่นเพื่อนของผมคนหนึ่ง
เขาก็จะส่งข้อความหาแฟนเป็นประจำเขาจะพิมพ์แบบว่าประมาณว่าอุ้ยตัวเองดู
ดูดูหน้าจอคอมจนเพลีย
อยากเปลี่ยนมาดูหน้าเมียบ้างได้ไหมจ๊ะ
อะไรแบบนี้
นึกภาพออกไหม พอเข้าใจพอเข้าใจ
เพื่อนคนนี้น่าคบไว้จริงๆนะมีคำคมหวานๆมาหยอดๆแบบนี้คุณต้องเรียนรู้เยอะๆนะคุณชนะนะ
เหนื่อยเหนื่อยวันนี้เหนื่อยจังเลย เรื่องราวมันเยอะอย่างนี้แหละ
เรื่องราวมันเยอะ เออเอาเราก็ยังอยู่ในเรื่องของในรั้วในบ้าน
แบบนี้คุณผู้ชมบางทีการอยู่ในบ้านเนี่ยนะคะมันก็ต้องมีของใช้ที่มันชำรุดซุดโทรม

คุณผู้หญิงอย่างเราก็อาจจะไม่สามารถทำเองได้
พ่อน้ำไม่ไหลพ่อไฟไม่ดับเราก็ต้องบอกให้แฟนเราเป็นคนช่วยจัดการให้ใช่ไหม

แต่ว่าถ้าหากว่า สามีเราแฟนเราไม่สามารถทำได้เราก็คงจะต้องพึ่งเพื่อนบ้านแบบนี้ล่ะค่ะ ก๊อกน้ำเสียซ่อมก๊อกน้ำให้หน่อยเลย อืมเรียกช่างประปา นี่ ไฟเสียเปลี่ยนไฟให้หน่อยดิ อืม อืมไม่ใช่ช่างไฟ เฮ้ยนะเออ

ช่างมาทำไฟกับก๊อกน้ำข้างบนอะไม่รู้

เขาทำให้ฟรีเขาบอกว่าให้ทำกับข้าวให้เขากิน
มื้อหนึ่งถ้าไม่ทำกับข้าวเขากินก็ให้ทีนึง ผมก็เลยทำกับข้าว

ทำกับข้าวให้เขาไม่ได้

งั้นพ่อบ้านอย่างเราไม่มีทางเลือกแล้วครับ
คุณต้องเป็นช่างปลาปลาและช่างไฟในตัวเองให้ได้นะฮะ
คุณต้องเป็นช่างทุกชนิด ให้กับภรรยาให้กับแฟนของคุณ
ถ้าอย่างนั้นทำไม่ได้จริงก็ ช่างเถอะ
ทำไมคุณใจอ่อนทำไมคุณแบบว่าไม่สู้เลยล่ะคะ
คุณจะปล่อยให้เพื่อนบ้านมาช่วยซ่อมแซมแบบนี้ไม่ได้นะคะ

เข้าใจเข้าใจคุณนะแต่ถ้าเกิดเป็นแฟนเราแล้วก็ต้องสู้ไง
แต่เห็นแบบนี้เรื่องของเรื่องมันเป็นมุกตลก
ขำกันนั่นแหละ ขำกันนั่นแหละแต่ยังไงซะผมเชื่อว่าคุณผู้ชายส่วนใหญ่นะครับ
เกือบจะร้อยเปอร์เซ็นต์เขาดูแลผู้หญิงดีอยู่แล้ว
เพราะว่าชายชาติทหารอย่างเราเนี่ยรับใช้ชาติอย่างเก่งก็แค่สองปี

รับใช้สตรีเนี่ยทั้งชีวิต
เออต้องอย่างนั้น ตั้งเป็นสันนิษฐานเอาไว้ได้เลยเหนื่อยไหมคะ ใช่
เหนื่อยครับ แต่เราก็ทำอย่างมีความ เหนื่อยกับการ

ไม่ได้ว่าแนะนำหรือว่ายุโยงให้คุณผู้ชมเล่นการพนัน

แต่จะให้ไปดูกับแก๊กฮา
สนุกของเรื่องราวของคุณยาย

ดูสิว่ามุกนี้จะขำขนาดไหนฮะ
มีคุณป้าอยู่คนหนึ่งเอาเงินมาเข้าธนาคารสามล้าน
หนุ่มธนาคารตกใจถามว่าป้าเอาตังค์มาจากไหนตั้งเยอะแยะ

เอ็งตื่นมาไข่เอ็งอาจจะเบี้ยว

เอาเหอะป้าเนี่ยพนันสามล้านของป้านี่แหละ

พอหนุ่มธนาคารเลิกงานมันเอามือข้างหนึ่งจับไข่ไว้
มันจะทำอะไรก็จับไข่จะกินข้าวก็จับไข่

ตั้งหน้าตั้งตารอคุณป้าอยู่ที่ธนาคาร

เบี้ยว ยังไงไข่เองก็เบี้ยว

เฮ้ยไข่เอ็งไม่เบี้ยวจริงด้วยว่ะ

ดีนะพนันกับคนข้างหน้าธนาคารไว้สิบล้าน
ว่าจะได้จับไข่นายธนาคาร
โอ้มุกนี้ถ้าฟังจนจบแล้ว
คุณยายนี่ร้ายกาดนะ

ได้ทั้งเงิน แถมได้ ได้

แบ่งให้หนุ่มธนาคารคนนั้นสักสามล้านขนหน้าแข้งไม่ร่วง

ดูมุกนี้เข้าใจก็ดีไม่เข้าใจก็ไม่เป็นไร

คุณชิสาได้ข่าวว่า

คุณจะมาถามอะไรเกี่ยวกับบ้านดิฉันหรือเปล่า

มีไม่มีเพื่อนเหมือนแบบคุณที่จะต้องเล่า
ตอนนี้คุณไม่มีแต่ก่อนคุณเคยมี
เพราะอะไรผมเนี่ยนะโทรไปคุยกับคุณสามีคุณมาแล้ว
เห็นบอกว่าตอนนี้คุณสามีของคุณชิสา

โอ้โหก็เล่นพนันกับเมียนี่แหละคุณ

ผมเล่นพนันจับไข่กับเมียผมทุกวันเลยวันละสามมื้อ
เช้ากลางวันเย็นพนันกันจับไข่ครั้งละสามล้าน
ตอนนี้ผมมีเงินเก้าล้านแล้วคุณชนะ
แล้วที่สำคัญเมียผมท้องแล้ว
มันเกี่ยวกันใช่ไหม คือถ้าทุกครั้งที่จับจะต้องจ่ายสามล้าน ไม่รู้สิ
จับเช้ากลางวันเย็นเลยได้เก้าล้านเลย
ไอ้เก้าล้านไม่เท่าไหร่ ท้องนี่สิเรื่องใหญ่เรื่องสำคัญ เป็นยังไง

เออคุณชนะแหละคุณเคยไหม

คุณเคยไหมคุณเคยไหม ไม่เคย

งั้นให้สิบเลยสิบล้านเลยอะ คุณ
นี่มีตังค์จริง นี่ฉันรวยเออเอ้า
ออกจากบ้านออกจากมุ้งไปดูปรากฏการณ์แปลกดีกว่า
เยยหน้ามองบนท้องฟ้าคุณผู้ชมเห็นก้อนเมฆใช่ไหมคะ
แต่ถ้าหากว่าคุณเห็นเมฆแบบนี้เห็นฟ้าแบบนี้

โอ้โห โอ้ยแบบนี้โอ้โหอังกอร์ แน่นอน อังกอร์แน่นอน เป็นไงเป็นไง ฟ้าวิปริต มืดมนอะไรแบบนี้
นั่นสิ ท้องฟ้าวิปริตแปรปรวนทันใด
องโก เนี่ยมันอย่างนั้นเลยอะ เนี่ยเป็นภาพที่หลายๆคนนะคะได้เห็น
กลุ่มก้อนเมฆเคลื่อนไหวแบบคลื่นน้ำทะเลในพื้นที่อำเภอวิเชียรบุรีจังหวัดเพชรบูรณ์
แล้วก็แคปชั่นบอกว่ามันคืออะไรครับเกิดมาเพิ่งเคยเห็น
ระบุที่ตำบลบ่อรังนะส่วนอีกโพสต์หนึ่งก็ระบุด้วยว่าอยู่ที่ตำบลโคกปรงปรากฏการณ์ธรรมชาติ
เมฆมาแบบคลื่นน้ำทะเลเอาล่ะคุณผู้ชมหลังจากโพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไป
หลายคนมาแสดงความคิดเห็นคือไม่ค่อยจะได้เห็นก็มีกันเยอะบางคนก็บอกอุ๊ยจะเกิดเหตุเพศภัยอะไรที่มันไม่ดีหรือเปล่า อ่าฮะเนี่ยครับ
ผู้ที่โพสต์เนี่ยนะฮะเขาก็บอกว่าเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นที่บริเวณตลาดโคกโปรงอำเภอวิเชียรบุรีจังหวัดเพชรบูรณ์นะ
โดยกลุ่มก้อนเมฆดังกล่าวเนี่ยเขาก่อตัวเป็นกลุ่มก้อนขนาดใหญ่ก่อนที่จะเกิดฝนตกลงมา
คนที่ถ่ายเอาไว้เขายอมรับว่าไม่เคยเห็นปรากฏการณ์ธรรมชาติแบบนี้มาก่อน
อธิบายแบบนี้ละกันนะครับอธิบายทางวิทยาศาสตร์จากชมรมคนรักมวลเมฆ
ก็คือก้อนเมฆขนาดใหญ่รูปร่างแปลกประหลาดน่ากลัวที่เกิดขึ้นเนี่ยเขาเรียกว่าเมฆอัคคัส
มันเป็นเหมือนกับกันชนหน้าของเมฆฝนฟ้าขนองที่มีขนาดใหญ่
มักเกิดในช่วงหน้าฝนส่วนหน้าร้อนเนี่ยจะมาพร้อมกับพายุฤดูร้อน
ขณะที่หน้าหนาวบอกว่าเห็นได้น้อยมากนั่นเองครับ
ก็น่าจะเกิดจากอากาศที่มันแปรปรวนฉับพลันใช่นะ
พออากาศสองสภาพอากาศต่างกันมากปะทะกันแรงกลายเป็นกลุ่มเมฆแบบนี้น่ากลัวเหมือนกันเนาะ ใช่
ถ้าเห็นอย่างนี้ก็เอาเป็นว่าหลบอยู่ในที่พักอาศัยที่ปลอดภัยดีกว่า
อย่าไปเสี่ยงเลยกับพวกฝนฟ้าอากาศที่มันดูแปรปรวนแบบนี้
ก็ระวังระวังแล้วกันเห็นอาการอย่างนี้นะบางคนบอกว่าแกกายร่างกายเป็นเสือ

นี่ฉันว่าไม่น่าใช่ปรากฏการณ์ธรรมชาติอะค่ะ
ชอบดูหนังเก่าใครนึกไม่ทันก็ไม่เป็นไรนะ
ไปดูเรื่องของต่างประเทศสีสันในต่างประเทศ
ไปดูนี่เลยครับเขาบอกว่าน้ำเนี่ยนะฮะมันไหลย้อนกลับได้
เขามีแต่สายน้ำไม่ไหลย้อนกลับ
แต่นี่น้ำมันไหลย้อนกลับได้จริงนะ
ที่ไหนอะ

สิครับที่ออสเตรเลียนะครับนี่คือภาพสายน้ำที่ไหลย้อนกลับ
ซึ่งมันเป็นน้ำตกในอุทยานแห่งชาติพอร์ตแคมเบลในรัฐวิคตอเรียครับ
แล้วสาเหตุที่มันไหลย้อนกลับแบบนี้เพราะ

ฮะเดี๋ยวก่อนน้ำไม่ใช่นกมันจะมามีปีกอะไรคะ

มันเป็นเป็นขอบป้องกันการไหลย้อนกลับ

ไม่รู้คุณน่าจะรู้ดีแหละ แต่เล่าขำ

มันเจอกับกระแสลมพายุพัดแรง
ทำให้สายน้ำมันไหลย้อนทวนแรงโน้มถ่วงกลับขึ้นไปตามแรงลม

ต้องบอกว่าภาพนี้นะเป็นภาพที่ทางเว็บไซต์
โดยบอกว่าบรรดานักท่องเที่ยวเนี่ยโอ้โห

ก็ถ่ายทั้งภาพนิ่งทั้งคลิปเอาไว้ให้ดูกันแบบนี้

ก็น้ำตกไงตกจากที่สูงสู่ที่ต่ำ

แต่นี่เจอลมแรงจนมันปะทะขนาดนี้

ต่อกันที่สวนสัตว์เนการ่าใกล้กรุงกัวลาลัมเปอร์ของมาเลเซียค่ะ
นี่ค่ะดูดูเจ้าตัวเล็กนี้

คุณชนะรู้ไหมเนี่ยมันมีอายุเท่าไหร่

สุขภาพเป็นไงแข็งแรงดีนะคะทีนี้พอวันเวลาผ่านไปสิบสองวันน้ำหนักตัวของมันก็เพิ่มขึ้นเรื่อย
เรียกว่าเติบโตแข็งแรงสมบูรณ์ดีแล้วค่ะวันเกิดวันวันที่สามสิบเอ็ดพฤษภาคมนะคะ
ซึ่งตรงกับวันครบรอบสี่สิบเจ็ดปีความสัมพันธ์ทางการทูตจีนมาเลเซีย
ครับก็เจ้าหน้าที่สวนสัตว์นะครับก็จะนำเจ้าแพนด้าเนี่ยนะฮะมาตรวจร่างกายทุก สามถึงสี่ วันนั่นแหละ
ช่างน้ำหนักแล้วก็วัดลำตัวเพื่อดูการเจริญเติบโตของมันนะครับ
ส่วนแพนด้าน้อยยังไม่มีชื่อนับเป็นลูกตัวที่สามของเจ้าเลี่ยงที่เกิดในมาเลเซีย
โดยลูกตัวแรกก็คือเจ้านวล

เกิดเมื่อวันที่สิบแปดสิงหาคมปีสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดนะครับ
และลูกตัวที่สองของเจ้ายี่ยี่เกิดเมื่อวันที่สิบสี่มกราคม
สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ครับ ประวัติละเอียดยิบเลยคุณชนะ
คุณผู้ชมผมพาไปนอกโลกเลยไหม

นี่ครับคุณผู้ชมครับองค์การอวกาศแห่งชาติของจีนครับ
ภาพชุดใหม่ล่าสุดสี่ภาพนะ
เป็นการถ่ายจากกล้องที่ติดบนยานหุ่นสำรวจจู้หลง
ที่ไปสำรวจบนดาวอังคาร

นี่ครับภาพถ่ายชุดนี้แสดงให้เห็นภาพมุมกว้าง

สภาพภูมิประเทศของดาวอังคารแบบนี้
และสภาพและที่เห็นอยู่เนี่ยคือเป็นแพลตฟอร์มในการลงจอดนะ
ตลอดจนภาพมุมกว้างของพื้นที่ที่ลงจอดที่ถูกบันทึกเอาไว้
เมื่อตอนที่ยานเนี่ยยังไม่ได้แยกตัวออกจากแพลตฟอร์มนะครับ
ค่ะต้องบอกอย่างนี้คุณผู้ชมมันยังมีภาพถ่ายอีกหลายมุมอะนะคะ
จะตั้งกล้องเอาไว้จากกล้องอีกมุมหนึ่ง
แล้วก็ต้องบอกอย่างนี้ค่ะว่ายานเทียนบนหนึ่งลงจอดบนดาวอังคารวันที่สิบห้าพฤษภาคม
ต่อมา ยี่สิบสอง พฤษภาคม ยานจู้หลงเนี่ยก็ได้แยกตัวออกจากแพลตฟอร์มคือฐานจอดตรงเนี้ย
ลงจอดอย่างเป็นทางการ
กลายเป็นว่าทำให้จีนเป็นประเทศที่สองต่อจากสหรัฐ
ที่สามารถควบคุมยานลงสำรวจบนพื้นดาวอังคารได้อย่างเป็นทางการนั่นเอง ครับ
ชื่นชมนวัตกรรมความเรียนรู้ความกล้าวหน้าของวิทยาศาสตร์ของเขาจริง
นะคะก็สักวันหนึ่งประเทศไทยเราจะต้องส่งส่งอะไรคะ
ส่งใจไปช่วย แล้วก็ส่งเทคโนโลยีต่างแล้วก็ก้าวกันไปเรื่อยทีละก้าวทีละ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

สนุกสนานกันไปนะตามภาษานะคะ คุณผู้ชมอย่าลืมนะฟุตบอลรออยู่นี่
เชียร์ทีมฟุตบอลทีมชาติไทยกันในค่ำคืนนี้ด้วยนะครับเกมสุดท้ายกับรอบคัดเลือกโซนเอเชีย
ผมบอกแบบนี้หลายคนอาจจะผิดหวังนะบอกว่าเอ๊ะสุดท้ายเราก็ไม่สามารถได้ไปต่อในรอบต่อไปกับการ
ลุ้นเพื่อจะผ่านรอบนี้ให้ไปถึงรอบสุดท้ายของโซนเอเชียแต่ไม่เป็นไรครับเกมในค่ำคืนนี้เจอกับมาเลเซียมันก็มีความหมาย
ติดตามกันด้วยนะครับห้าทุ่มสิบนาทีนะครับไทยเจอกับมาเลเซียในค่ำคืนนี้จะเริ่มถ่ายทอดสดในช่วงนั้น
แล้วก็จะเริ่มคิกออฟในอีกหนึ่งเวลาแต่ก็ใกล้เคียงกัน ช่วงห้าทุ่มสิบนาทีเปิดรอไว้เลย
ใช่แล้วล่ะครับ ค่ะรับชมทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง หรือแอปพลิเคชัน วี ที วี ค่ะ เอาละเอาละ ครับผม
คุยกันหอมปากหอมคอพักดื่มน้ำกันแป๊บเดียวเท่านั้นคุณผู้ชมค่ะช่วงหน้าเนี่ยอย่าให้พลาดเลยจริงนะ
เพราะว่าเรื่องราวสนุกสนานรอสะบัดกันอยู่อย่างเต็มที่
คุณผู้ชมค่ะรอสะบัดกันอย่างเต็มที่